ดูข่าวกันต่อค่ะไปดูเรื่องที่ทำให้เรียกรอยยิ้มกันบ้างดีกว่าค่ะ
พาไปที่เมืองตราดไปดูหนุ่มใหญ่คนนี้เป็นคนอารมณ์ดี
ไปไหนก็ร้องเพลงตลอดเวลาขนาดหิวส้มตำเนี่ยนะ
ไปสั่งส้มตำกับแม่ค้าไปร้องเพลงให้แม่ค้าส้มตำฟังด้วย
มันจะแซ่บขึ้นไหม แซ่บไหมล่ะอ้าวไปดูดีกว่าค่ะ
แม่สาวสมัยใหม่ แต่งตัวแล้วจะไปไหนกันเนอะเธอ
ดูสิเธอสวยดี สงสัยว่าจะไปหาแฟน
ยิ้มแป้นออกมาคอยแท็กซี่เขียนคิ้วเสียกง
เชียวหนอนงรามแต้มไฟ
เม็ดงามระหว่างคิ้วก็พอดี
ยังไม่มีคำว่าส้มตำปูปลาร้าในบทเพลงเลย
จะได้ทานไหมคะวันนี้ เออแต่แน่ส้มตำอาจจะแซ่บขึ้น
อย่างที่คุณทัศนัยบอก ใช่ แต่ลูกคอเขาดีนะ
เพราะว่าแม่ค้าอารมณ์ดีไง แม่ค้าฟังไปตำไปนะ
ปลาร้าหกหมดแล้วมั้ง แต่เสียงคุณพี่ก็เพราะนะคะ
เพราะจริงค่ะแม่ค้าถึงกับยกนิ้วให้เลย
เพราะว่าเสียงของคุณพี่ไพร้อสนอจิตเอามากเลยนะคะ
มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตเรียกพี่กันแล้วกันค่ะ
พี่เขาเนี่ยชื่อว่าพี่บุญช่วยค่ะพี่บุญช่วยถวนนอกหรือว่าพี่นาย
อายุห้าสิบแปดปีแล้วเป็นนุ่มใหญ่ชาวเบาะไร่อะค่ะ
ร้องเพลงสาวหน้าฝนของคุณสุรพลสมบัติเจริญราชาเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับไปแล้ว
พี่นายเนี่ยเล่าให้นักข่าวฟังนะคะบอกว่าตัวเขาได้เป็นคนอารมณ์ดี
ชอบร้องเพลงสุรพลสมบัติเจริญเป็นชีวิตจิตใจ ไปกินข้าวที่ไหนดูสิ
กำลังจะกินส้มตำก็ร้องเพลงยังไม่หยุดเลยนะร้องเพลงให้แม่ค้าฟัง
ก่อนสั่งอาหารวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเขามากับเพื่อน
มากินอาหารอีสานในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พี่บุญช่วยเองก็ร้องเพลงสุรพลให้แม่ค้าฟังเหมือนกันเลยค่ะ
พี่เขาบอกว่าทำไมต้องร้องเพลงบ่อยรู้ไหม เออทำไม
คือช่วงนี้โควิดโควิดสิบเก้าคือส่วนใหญ่เครียด
คงแม่ค้าอาจจะขายอาหารไม่ค่อยดีเหมือนก่อนหน้านี้ก็มักจะเครียดเกิดความเครียดค้าขายลำบาก
ก็เลยอยากให้ร้องเพลงให้ฟังอะค่ะเพื่อคลายเครียดนั่นเอง ครับ
แม่ค้าขายส้มตำบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าเนี่ยขายของมาสิบกว่าปีแล้วว่าไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
ลูกค้าแบบนี้เลยมาร้องเพลงให้ฟังขณะที่รออาหารคือมันก็แปลกไปอีกอย่าง
เมื่อเขาร้องจบแล้วเนี่ยนะคะแม่ค้าบอกเขาร้องจบแล้วก็ปรบมือให้
เป็นกำลังใจให้กันและกันเนี่ย น่ารักเอามาฝากกันค่ะ
แต่ส้มแต่ส้มตำแม่ค้าเขาน่ากิน เมื่อกี้เห็นเขาเอาปูมาฉีก ใช่น่ากิน
จ้องเหมือนดิฉันเลย ดิฉันให้ฟังเพลงนะคะ เออจ้องส้มตำเนาะ เราผมช่องส้มตำอยู่